เดี๋ยวให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปเหตุการณ์นี้อีกครั้งนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ภายในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ในห้องฉุกเฉินค่ะ
คือเหตุการณ์เนี้ยเป็นกรณีของเด็กวัยรุ่นผู้ชาย
เขาขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าด่านของเจ้าหน้าที่แล้วก็พุ่งไปชนเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทีเนี้ยค่ะทั้งอาสาที่บาดเจ็บ
และวัยรุ่นชายคนนี้ถูกส่งโรงพยาบาลเดียวกันครับแต่คลิปภาพที่เห็นเป็นเตียงในห้องฉุกเฉิน
ที่เด็กวัยรุ่นผู้ชายคนนี้ที่เรียกกันว่าเด็กแว้นเนี่ยนะ พักรักษาตัวอยู่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนคือปิดม่านเลยแล้วก็เห็นภาพชัดว่าทำร้ายร่างกายเด็กแว้นคนนี้
แล้วก็มีตำรวจที่อยู่ในชุดเครื่องแบบตำรวจนะยืนอยู่ด้วยข้างนอกก็ไม่ห้าม ครับ
มีเพื่อนอาสายืนอยู่ข้างในด้วยกันก็ไม่ห้ามปล่อยให้คนนี้ทำร้ายร่างกาย
ซึ่งคนที่ไปทำร้ายร่างกายเด็กแว้นเนี่ยเขาแค้นแทนเพื่อน ใช่
เพื่อนเขาถูกชนจนบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้ถูกอะไรหรอก
แต่ว่าเขาแค้น แทนเพื่อน ค่ะ ทีเนี้ยค่ะจากเหตุการณ์เนี้ยทางฝั่งของอาสาเนี่ยนะ
ตัวอาสาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาเป็นข้าราชการประจำ
เป็นอาสารักษาดินแดนที่ชนบุรี ส่วนอาสาคนที่ต่อยในคลิปภาพเนี่ย ครับ
เขาไม่ใช่ข้าราชการประจำตอนนี้ก็ถูกปลดไปแล้ว
ส่วนประหลัดฝ่ายความมั่นคงหัวหน้างานของอาสาคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็ถูกตั้งกรรมการสอบ ทีเนี้ยทางฝั่งของเด็กแว้นที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าเขาก็จะเอาผิดกับอาสาที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเขา
ถึงห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลนะคะอืม
เมื่อห้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์
เขาส่งทนายอีกคนนึงไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดี
เกี่ยวกับคลิปที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ ครับ
ก็คือทางฝั่งของเด็กแว้นเนี่ยค่ะเขาไปยื่นเรื่องดำเนินคดี
กับอาสาที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายแต่ทีเนี้ยทางเด็กแว้นคนนี้ค่ะ
เขาได้รับอนุญาตปล่อยตัวออกมาแต่ว่าต้องติดกำไรข้อเท้า
เป็นการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการดำเนินคดี อายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
ใช่ค่ะก็ปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำคลองกิวอะนะคะ
ทนายก็เลยบอกว่าเรื่องนี้คือเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแสนศุกร์
มันก็เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเนี่ย
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีส่วนทางฝั่งนี้ที่ไปพุ่งชนอาสา
รักษาดินแดนจนบาดเจ็บสาหัสก็ถูกดำเนินคดี
แต่ในส่วนของเด็กแว้นที่ถูกดำเนินคดีถูกปล่อยตัวออกมาชั่วคราวก่อน
กำไรข้อเท้าไว้ก่อนตอนนี้ เขาค่ะ คือ เด็กแว้นเขาก็มองว่าแม้เขาจะผิด
แต่ว่าอาสาก็ไปทำร้ายเขาแบบนั้นไม่ได้ ใช่ทีเนี้ยเด็กแว้นเขาก็เลยสองเรื่องไงคะ
หนึ่งก็คือดำเนินคดีกับอาสาที่ทำร้ายเขาอีกเรื่องหนึ่งเขาก็ถูกดำเนินคดี
แต่ทางเขาที่ถูกดำเนินคดีเขาก็เลยบอกว่าเขาก็อยากจะไปขอโทษทางอาสาที่เขาขี่รถพุ่งไปชน
ได้รับบาดเจ็บแล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ไปขอโทษที่ไม่ได้ไปเยี่ยม
เขาก็ไม่รู้ว่าอาสาคนนั้นอยู่ที่ไหนยังไงติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยม
ไม่ได้ไปแสดงความรับผิดชอบ ครับแต่ตอนนี้คือได้รับการปล่อยตัวออกมาช่วงดำเนินคดีนะฮะ
แต่ติดกำไรข้อเท้านะครับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ไปคุยนะครับ
กับวัยรุ่นที่ถูกอศทำร้ายนะครับนี่ฮะที่ติดกำไรไว้ข้อเท้าแบบนี้
กำไรอีเอ็มนะครับในการติดตามตัวนะครับ ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมา
ตอนนี้ไปอยู่กับแม่ที่บ้านพักคนงานนะครับที่ข้อเท้ามีเครื่องอีเอ็มติดอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งเขาบอกว่าวันเกิดเหตุวันนั้นเขายอมรับว่าเขาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานะฮะ
แต่ว่าไม่ได้เมามากเพราะคิดว่าอีกไม่ไกลจะถึงบ้านแล้วก็เลยขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
รับว่าพอไปเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตั้งใจจะขี่รถหลบหนี
เพราะรู้ตัวมาว่าทำผิดกฎจราจรนะฮะแล้วมีอาสาคนหนึ่งกระโดดออกมาขวางหน้ารถ
ทำให้เขาพุ่งชนเพราะเบรกไม่อยู่ในคืนนั้นนะครับจากนั้นเขาก็ถูกรุมทำร้ายทั้งเตะและต่อย
แล้วถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล มาอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็มีกลุ่มอศตามมาที่โรงพยาบาลแล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามที่เห็นในคลิป
ยืนยันว่าก่อนจะถูกทำร้ายไม่มีการพูดคุยอะไรก่อน
ไม่มีใครมาห้ามแม้แต่คนเดียวอย่างไรก็ตามวันนี้เขาตั้งใจว่าอยากจะไปกราบขอโทษ
ศคนที่เขาขี่รถชนนะครับแล้วพร้อมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นเด็กแว้นเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กแว้น
เขาไม่ได้ไปรวมกลุ่มในการขี่รถก่อกวน แต่ว่าเขาเนี่ยยอมรับว่าเขาอะชอบเรื่องของแต่งรถจักรยานยนต์นะฮะ
อาการบาดเจ็บของตัวเองที่ถูกทำร้ายก็มีเปลือกตากับโหนกแก้มด้านซ้ายแตก
เพราะว่ามีหัวแหวนจากคนที่มาชกต่อยเขาเนี่ยใส่แหวนแบบมีหัวแหวน
เขาก็เลยเจ็บแบบนี้นะฮะเจ็บหนักส่วนเรื่องของคดีความที่เขาถูกทำร้าย
ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ดื่มครับดื่มเบียร์ขวดเดียวครับผมซึมครับผมมีสติทุกอย่างครับ
ผมขับรถไปชวนเพื่อนว่าจะไปเติมน้ำมันครับผม แล้วก็จะเข้าบ้านทาง
ถนนเส้นถนนสุขุมวิทครับ พอขับไปเจอด่านแล้วผมก็เลี้ยวกลับมาครับ
แล้วพอเลี้ยวกลับเสร็จปุ๊บก็แบบความกลัวของคนอะพี่มันก็ต้องบิดหนี
อยู่แล้วใช่ปะล่ะ ปุ๊บบิดมาประมาณสองร้อยเมตร
แล้วเขาปิดมารต่อยเอาต่อยเอาตามคลิปเลยครับ
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมทำไปวันนั้น
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมผมก็ไม่เห็นจริงครับ
แต่ว่าทางฝั่งอศที่ถูกรถพุ่งชนเขาก็เจ็บหนักนะฮะ

นายสรศักดิ์ตอนนี้ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
ซึ่งแม่บอกว่าก็ต้องขอบคุณทนายความที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ยืนยันว่าหลังเกิดเหตุได้พยายามที่จะเดินทางไปเยี่ยม

แต่ว่าตอนนั้นไปก็ ไม่รู้จะติดต่อใครอะไรยังไง

แล้วตัวเธอก็ไม่มีเงินติดตัวในการเดินทางไปด้วยก็เลยยังไม่ได้เจอกัน เยี่ยมเขาที่เรือนจำเขาก็ถามตลอดว่าคนเจ็บเป็นยังไง
ทีนี้ค่ะสองแม่ลูกเขาก็นำกระเช้าไปเยี่ยมอศที่บาดเจ็บนะคะ
นายขวัญชัยที่โรงพยาบาลชนบุรี
แต่พอไปถึงเนี่ยทางญาติที่ดูแลในขวัญชัยอยู่
ออกมาบอกว่ายังไม่อยากให้เยี่ยม
ก็ได้ขอขมานะคะได้ก้มกราบแล้วก็มอบกระเช้าเอาไว้ให้อะค่ะ ต้องต้องขอบคุณนะคะที่มาแต่ทางเราไม่ขอรับของทุกอย่างค่ะ
ไม่ขอรับจริงๆแต่ขอรับคำขอบคุณขอบคุณจริงๆที่มาไม่ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณ มากๆพี่ครับแบบผมขอโทษนะครับแบบ ที่ผมทำมันเกินไปครับผมไม่ได้มีเจตนาจริงๆครับ ขอโทษนะครับพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้มันเกิดขึ้นเนาะ น้องอยากพูดอะไรกับพี่ ก็แบบ ผม ขอ ให้หายเร็วๆนะครับผมแบบ ผมก็ไม่ได้มีเจตนา พูดดัง ขอให้หาย เร็วๆ ขอบคุณมากค่ะ
จริงครับ ตอนนี้แกก็ยังรับอะไรไม่ได้ค่ะ ตอนนี้คือเพื่อนแกมาพูดอะไรให้ฟังนี่แกก็จะร้องไห้ แกร้องไห้อย่างเดียว แกบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แกประมาณนี้ค่ะ คือตอนนี้จะแบบยังไม่รับอะไร ค่ะยังไม่ขอรับอะไรจริงๆ
แค่ขอขอบคุณแล้วกันขอบคุณมากค่ะที่มา
ก็เนี่ยค่ะญาติที่ดูแลนายขวัญชัยอสที่บาดเจ็บนะคะ
บอกว่าตอนนี้อาการก็ยังไม่ดีเท่าไหร่
เพราะว่าเรื่องของความจำยังมีปัญหาอยู่นะคะคือจำได้แค่ชื่อของคนใกล้ชิดเท่านั้น

ความจำเหมือนอาจจะลืมไปบ้าง
แล้วก็พอถามถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็จะไม่ตอบอะไรสายหน้าและน้ำตาไหลอย่างเดียว
ตอนนี้ยังมีภาวะติดเชื้อในปอดแล้วก็ดื้อยาค่ะ
ญาติก็เลยบอกว่าที่ไม่อยากให้เยี่ยมเนี่ยก็คืออยากจะให้นายขวัญชัยอศที่บาดเจ็บคนนี้เขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ไม่อยากจะให้รับรู้เรื่องอะไรที่มันกระทบสภาพจิตใจไง
ไม่ใช่ใจดำอะไรนะก็คือแบบให้เขาได้พักก่อน

ใช่สองแม่ลูกก็บอกว่าคืออย่างน้อยที่เขาได้ไปเขาก็สบายใจในระดับหนึ่ง
ที่ได้ไปตามความตั้งใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้พบหน้านายขวัญชัยอศที่บาดเจ็บนะคะ
ก็ยืนยันว่าหลังจากนี้ก็จะไปเยี่ยมอีกเมื่ออาการดีขึ้น
แล้วก็จะรับผิดชอบสำหรับเรื่องของอาการบาดเจ็บ
คือต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเจ็บทั้งสองฝ่าย
แต่ฝั่งอศเขาเจ็บหนักจริงนะฮะ
ถึงขั้นสาหัสตอนนี้อาการเนี่ยคือคือหนักอะ
แล้วก็ครอบครัวก็ขาดคนดูแลไปเลยนะครับ